สำหรับรักใหม่ของแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะ
หลายคนพูดถึงรักครั้งใหม่ของพี่บุ๋มนะคะ
กับแฟนหนุ่มคุณก๊อตอาทิตย์คนนี้นั่นเอง

นะคะแล้วก็นักแม่นปืนแชมป์โลกค่ะ

รวมไปถึงคอมเมนต์นะคะที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแม่บุ๋ม

เพลาบ้างก็ดีนะ
แคปข้อความนี้คุณผู้ชมเอามาขึ้นไอจีของตัวเองนะคะ

บอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ

เมื่อเช้าแม่บุ๋มกำลังแต่งหน้าใกล้จะเสร็จแล้ว

ว่ารู้สึกยังไงกับกระแสต่างมากมาย
ไปฟังคำตอบแม่ฟาดกลับแบบไม่ยั้งเลยล่ะค่ะ

ว่าเออทำไมถึงคอมเมนต์กันแรงอะไรขนาดนี้
บางคนก็เมนแบบปนัดดามากสามีอะไรอย่างนี้พี่บูม
ก็เป็นเรื่องที่เขามองเห็นนะนะแต่อยากจะบอกว่า
ผู้หญิงเราต้องมีสามีเดียวเท่านั้นคุณถึงจะ

เราเป็นบุคคลสาธารณะก็จริงแต่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะที่สามารถ
มาโดนดูถูกแบบถังขยะได้
เป็นห่วงได้เป็นห่วงค่ะก็ขอบคุณที่เป็นห่วง

อยากจะให้คิดว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็น
ส่วนใหญ่พวกนี้เม้นอะไรไปเนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่เห็นหรอก

คือจะฟ้องไม่ฟ้องต้องดูแล้วแต่กรณี
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะต้องขอบคุณเขามากว่าคือจริงคนเราเลิกกันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไง

ดูแลตัวเองให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แค่แซวมาว่า หาคนแบบห่างๆวงการหน่อยก็ไม่ได้ เออ
คือแม่บุ๋มเขาเปลี่ยนมุมลบเป็นมุมบวกหมดเลย

อย่างที่บอกไปค่ะก่อนจะเม้นก่อนจะอะไรนะคะนึกถึงเงินกระเป๋าในเงินในบัญชีไว้ก่อน

คือจริงแล้ว ดาราถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปทำอะไรกับเขาก็ได้ พอใจหรือเปล่า
เขาก็เป็นคนเหมือนเราระมัดระวังกันด้วย
แม่บุ๋มเผาบอกตัวเองด้วยเผาบ้างนะเม้นอะไรอะ